ย้อนกลับไป ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาที่เกิดเหตุนะคะ
ตัวถังก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระเบิด
ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยม
จนเป็นเหตุทำให้น้องนักเรียนชายคนหนึ่งคือน้องเบ้นเนี่ยเสียชีวิต

เพราะว่าในช่วงเช้าค่ะตั้งแต่แปดโมงเลยค่ะ

ทางด้านของชุดครูฝึกสาธิตทั้งสี่นาย

สีหน้าแต่ละคนก็ยังเศร้านะ

ยังเศร้าแล้วก็ยังดูเคร่งเครียดกันอยู่เลยนะคะ
ทางด้านหัวหน้าสถานีดับเพลิงและกู้ภัยของสามเศษนะคะ

ก็นำเจ้าหน้าที่ดับเพลิงซึ่งเป็นชุดครูฝึกสาธิตสี่นาย

ไปทำการบวชหน้าไฟอุทิศส่วนกุศล
ให้กับนายขุมทองเปรมมณีหรือว่าน้องเบ้น
อายุสิบแปดปีนักเรียนชั้นมหกที่เสียชีวิตค่ะ

โดยทางด้านของเจ้าอาวาสวัดแคนางเลิ้ง

เป็นผู้อุปสมบทให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งสี่นาย
แล้วก็ยังมีญาติและน้องชายของน้องเบ้น
ร่วมในพิธีอุปสมบทนี้ด้วย

เป็นความประสงค์ของครูฝึกสาธิตดับเพลิงทั้งสี่นายเอง
แล้วอะไรที่ทำแล้วแล้วมันเกิดประโยชน์และเป็นสิ่งที่ดี

ที่สำคัญบอกด้วยว่าอยากให้น้องเบนได้รับรู้
เข้าใจในเจตนารมณ์ของพวกเราอยากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตและนักเรียนที่ได้รับผลกระทบทุกคนค่ะ ครับ แจ้งความประสงค์ คณะครูฝึกนะครับที่ร่วมกิจกรรมในวันนั้นก็ แจ้งความประสงค์นะครับแล้วก็ทางเราก็ติดต่อนะครับ
เพื่อให้ เกิดความสบายใจนะครับในส่วนของน้องๆ
แล้วก็ณปัจจุบันคืออะไรซึ่งทำแล้วนะครับ ขอให้เกิดนะครับ
สิ่งที่ดีนะครับก็ทางเราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุด
ทางเรากราบขอโทษนะครับขอโทษทาง ทางครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ น้องนักเรียนที่ได้รับผลกระทบทุกท่าน
นะครับก็ หลังจากนี้ก็พวกเรานะครับก็ ตั้งใจนะครับที่จะทำงานตรงนี้นะครับให้ให้ดีที่สุด
นี่แหละครับและยังบอกนะส่วนเรื่องของสภาพจิตใจ
ของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะคุณนะ
คือตอนนี้ทางผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ทุกคนนะฮะทั้งสารภัยสถานีดับเพลิง
แล้วก็กู้ภัยสามเศษเองก็ต้องดูแลจิตใจกันต่อ
และจะขอตั้งใจทำงานเพื่อประชาชนและสังคม
ตามที่เคยมุ่งมั่นไว้ต่อไปนะฮะ
นี่ก็เป็นการบวชหน้าไฟเพราะว่าตอนเย็นจะมีพิธีที่สำคัญนะ
ใช่ค่ะในช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะของวันนี้
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพน้องเบ้นเป็นกรณีพิเศษด้วยนะคะ